จังหวัดศรีสะเกษนะครับพร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งต่อไปติดตามพร้อมกับข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจครับ
นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษแถลงข่าวและลงนามเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด หรือศรีสะเกษเกมนะครับระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด นครลำดวนเกมระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าศรีสะเกษในฐานะเมืองกีฬาหรือว่า Sport City มีความพร้อมทุกด้านพร้อมกับได้ศึกษาจากเชียงราย